สาดน้ำกันชุ่มฉ่ำดับดีกรีอากาศที่ร้อนสุดๆ

แต่จะเล่นน้ำทั้งทีก็ต้องมีไอเทมสุดฮอตฮิต
เพื่อเพิ่มความสนุกและเปียกปอนอย่างมีสีสันค่ะ
ไอเทมแรกปืนฉีดน้ำ
ไอเทมนี้สามารถสร้างความเปียกปอนให้กับผู้เล่น

ขนาดเล็กกระทัดรัดหรือแบบเป้
มีลวดลายและราคาที่หลากหลาย
ให้เลือกเป็นเจ้าของได้ตามความพึงพอใจ
อย่างแว่นตากันน้ำแว่นตาลายดอกไม้หมวกพลาสติก
ที่นอกจากจะสวยงามแล้วยังป้องกันน้ำที่จะเข้าดวงตาและกันแดดได้ด้วย
ถ้ายังไม่พอก็จัดต่างหูดอกไม้ต่างหูพวงมาลัย
สงกรานแบบไทยง่ายค่ะ
หรือถ้าอยากจะฟูลออปชั่นก็เครื่องแต่งกายนี่แหละค่ะ
ท็อปฮิตคงหนีไม่พ้นเสื้อลายดอกเสื้อฮาไวน์เสื้อมัดย้อม
ที่จะมีสีสันโดดเด่นแต่ไกล
แต่ช่วงนี้กระแสชุดไทยมาแรง
ห่มสบายใส่จงกระเบนก็ดีงามอยู่นะอ๋อเจ้า
รองเท้าก็ต้องยกให้รองเท้าแตะค่ะ
เพราะเหมาะกับสถานการณ์ที่สุด

ทั้งลายดอกไม้ลายสับปะรดพร้อมเปียกพร้อมลุย
ส่วนไอเทมสุดท้ายไม่มีไม่ได้ค่ะ
กับกระเป๋ากันน้ำสารพัดประโยชน์
เก็บสตางค์โทรศัพท์มือถือกุญแจมีไว้
ทรัพย์สินไม่เปียกไม่เสียหายแน่นอนค่ะ

แบบเป็นซองกันน้ำคล้องคอราคาเบา

ทีนี้ก็ไปสนุกกับเทศกาลสงกรานต์กันเลยค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ครบกันหรือยังคะของที่เราบอกไป

เขาบอกว่าซองกันน้ำจะต้องดูที่มันมีคุณภาพหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซองกับน้ำออก

ประสบการณ์ตรงใช่ไหมคะ
ก็เล่นน้ำกันให้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ